มีเรื่องที่น่ายินดีสำหรับประเทศไทย
การอนามัยโลกได้ยกย่องประเทศไทยนะคะ
ถือเป็นประเทศแรกในเอเชีย
ซึ่งนายกรัฐมนตรีก็ออกมาขอบคุณทุกภาคส่วนที่ร่วมมือกัน
ประสบความสำเร็จในครั้งนี้ค่ะ
พลตรีสันเสริญแก้วกำเนิดโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรี
เปิดเผยว่าพลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรี
รู้สึกยินดีนะคะที่องค์การอนามัยโลก
ประกาศยกย่องความสำเร็จของไทย
จากแม่สู่ลูกได้เป็นชาติแรกของเอเชีย

และประชาชนที่ให้ความร่วมมือ
ร่วมใจป้องกันและหยุดยั้งการแพร่เชื้อจากแม่สู่ลูก
เพราะว่าในอดีตมีคนติดเชื้อเยอะนะคะ
แต่ว่าลดลงเหลือเพียง แปดสิบห้า คนในปี สองพันห้าร้อย
ซึ่งเข้าเกณฑ์ยุติการแพร่เชื้อจากแม่สู่ลูกที่องค์การอนามัยโลกได้ประกาศไว้ค่ะ
พลตรีสันเสริญบอกว่ารัฐบาลได้สานต่อแนวทางการตรวจคัดกรอง
พัฒนาระบบบริการสาธารณสุขที่ครอบคลุมถึงระดับชุมชน
และได้รับยาต้านไวรัสทันทีถ้ารู้ว่าติดเชื้อ
ถึงในพื้นที่ชนบทห่างไกลด้วย
แม้ว่าเมืองไทยจะได้รับเสียงชื่นชมจากนานาประเทศ
แต่สิ่งสำคัญก็คือยังคงต้องร่วมมือร่วมใจในการช่วยกันต่อไปค่ะ
คือทำให้ความสำเร็จนี้ยั่งยืนไม่ปล่อยให้เป็นภาระของใครคนใดคนหนึ่งนะคะ